คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอจะตามข่าวกันมาได้ยินชื่อบ่อยช่วงนี้เบล
เบลดิวมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันด่ากราดกันผ่านโซเชียล ไม่ใช่คู่จิ้น เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่คู่จิ้นใช่ไหม
เกาเหลาก็ไม่กินกันด้วย คู่นี้ เออ คือเป็น ข่าวใหญ่นะคุณผู้ชมสำหรับเบลบุษยาเบลเป็นใครเบลเป็นลูกสาวของอดีตนักการเมืองชื่อดังคุณบรรยินตั้งภากรค่ะออกมาแฉยับดาราสาวดิวอริสราแล้วก็มีเรื่องราวทะเลาะวิวาทกันบนเรือยอชต์ด้วยใช่ไหมคะ ซ้ำร้ายเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิดกันไปด้วย อ๋อเหรอเห รอเหรอเหรอเหรอ อ๋อ ค่ะ
สองสาวก็ต้องกักตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว
จะมีการเผยแพร่เช็ดลับที่เบลอ้างว่า
มีการพูดคุยกับคุณเซบาเตียนแฟนนิว
แฟนนุ่มของคุณดิวจนเป็นข่าวดังเนี่ยนะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้หลายคนก็ลุ้นกันอยู่นะว่า

เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยคุณเบลเขาออกมาพูดแล้วว่าพอแล้วจบแล้วเรื่องนี้

ที่สอนอปากคลองตลาดนะคะคุณดิวอริสราให้ทนายมาปากคลองศาล
ให้ดำเนินคดีกับนางสาวกลอยใจ

ที่ทำร้ายร่างกายดิวเขาว่าอย่างนี้นะขณะที่อยู่บนเรือกันวันนั้นแหละ
โดยมีนางสาวเกวาลินหรือว่าน้องยีนนี่นะคะมาเป็นพยานเป็นพยานให้ฝั่งดิวนะ
ดิวไม่มายีนให้สัมภาษณ์ว่าวันเกิดเหตุนี้
เขาเห็นนางสาวกลอยใจเนี่ยยืนที่เคาน์เตอร์บาร์กับดิวจู่ดิวก็ล้มลงค่ะ
แล้วก็มีรอยแดงเธอเองก็เลยรีบคว้าตัวดิวเอาไว้
ซึ่งจังหวะนั้นเห็นนางสาวกลอยใจกำหมัดอยู่
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย
ในขณะที่นายสาคอนทนายกล่าวว่าดิวเองเนี่ยก็เคารพนับถือนายบัญญินพ่อของคุณเบลเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยเหยียดเพศของแฟนของคุณเบลเลย
วันนี้ก็เลยพาคุณยีมาเป็นพยานหน่อย
พร้อมกับนำหลักฐานการตรวจร่างกาย
แจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีนางสาวกลอยใจ
เรื่องต้นนะพนักงานสอบสวนพิจารณาสั่งการต่อไป

ยังไม่จบเรื่องนี้อีกนาน
เมื่อกี้สไลด์ดูในอินสตราแกรมของคุณเบล
คุณเบลเขาบอกว่าอยู่บ้านสเตย์โฮมสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่

เพราะว่าเรื่องถึงแบบว่าสถานีตำรวจแล้ว
แบบนี้เราติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม